เพราะว่าที่พังงาเนี่ยเขามีอีกหนึ่งประเพณีนะคะที่เขาสืบทอดกันมาเป็นร้อยปีแล้ว
เขาบอกว่าประเพณีนี้นี่นะคะทำเพื่อขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้ออกไป
เป็นประเพณีแบบไหนไปชมกันเลยค่ะ
ไปดูประเพณีโบราณที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานนับร้อยร้อยปี
เป็นประเพณีของชาวมอร์แกนบ้านบางศักดิ์อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงานี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านเขามาร่วมกันนะประกอบพิธีอะไรคะ
ที่เห็นอยู่นี้ก็คือทำบุญลอยเรือสะดอกเคราะห์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
คือตามความเชื่อเขาก็เชื่อว่าจะช่วยปัดเป่าสิ่งอัปมงคลสิ่งชั่วร้ายให้ออกไปจากตัวเองและหมู่บ้านแล้วก็สร้างความสงบสุขร่มเย็นให้กับชาวบ้านอีกด้วยนะคะ
ชาวบ้านแต่ละคนเขาก็จะเตรียมเอาข้าวสารอาหารแห้งดอกไม้ทูบเทียนแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะตัดเศษเล็บเศษผมมาด้วย
มันเป็นเหมือนสิ่งที่เป็นตัวแทนเราคล้ายกับตอนเราลอยกระทงไหมทำนองนั้นเลยหรือว่าบางคนนะจะตัดเศษผ้านุ่งเอามาด้วยก็ได้แล้วก็เอาทั้งหมดเนี่ยใส่ลงไปในเรือเสร็จแล้วค่ะก็จะมีพระสงฆ์เนี่ยนะคะนำชักลากจุงเรือลำนี้ลงไปปล่อยสู่ทะเลหาดชายบางศักดิ์นี่แหละไปกันหมดทั้งชุมชนแล้วก็มีการนี่แหละค่ะโยนโปรยข้าวสาร
ชั่วร้ายสิ่งไม่ดีให้ออกไปกับเรือลำนี้ อย่างนั้นเลยเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเป็นประเพณีที่เขาทำกันด้วยความเชื่อความศรัทธาลูกหลานที่ไปทำงานต่างถิ่นต่างจังหวัดไปทำงานในกรุงเทพก็ต้องกลับมาเพื่อร่วมพิธีนี้ เป็นการแสดงออกถึงความรักความสามัคคีแล้วก็เหมือน ลอยทุกข์ลอยโศกไปอะค่ะครับอืม เป็นการสืบสานอนุรักษ์ประเพณีดั้งเดิม
ให้มีกำลังใจกลับไปทำงานได้อีกครั้งนั้นอีกได้เห็นแบบนี้แล้วเราก็ได้เห็นถึงพลังของชุมชนนะค่ะแล้วก็ได้เสริมสิริมงคลเพื่อความสบายใจต้องรับมีใหม่กันไปด้วยค่ะมันก็เป็นความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นเนาะคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้ว่าแต่ละท้องถิ่นแต่ละชุมชนเนี่ยเขาจะมีพิธีกรรมและความเชื่อ

กัน แล้วก็ทำพิธีเหมือนสู่ขวัญน่ะ เหมือน สู่ขวัญ คนน่ะ ใช่แล้ว แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็เอาข้าวถวายวัด วัดก็อาจจะไปแจกทานนะคะหรือเอาไปทำอะไร ก็แล้วแต่แล้วก็ถือว่าเป็นการร่วมบุญร่วมประเพณี อีกแบบ หนึ่ง ใช่ส่วนใหญ่ชาวอีสานก็จะเป็นลักษณะแบบ นี้บางพื้นที่ก็คือเอารวงข้าวมาทำเป็น ปราสาค่ะ อา เหมือนเรียกขวัญ ค่ะ เออ เออ อืมค่ะ ใช่ทำบุญร่วมกัน ค่ะ อืมเป็นอาใช่ปราสาทรวงข้าวก็มี หลากหลาย รูปแบบเป็นการเรียกขวัญเหมือนให้แบบว่า เอ่อ มีกินมี ใช้ตลอด่ ทั้งปทอย่าง ที่เราเล่าให้ฟังเลย ใช่ ค่ะ ใช ให้อุดมสมี บูรณ์ในปีต่อๆ